มาดูเรื่องนี้กันหน่อยไหมเรื่องนี้จะหลอกหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ขอความช่วยเหลือ

จนหูเขาดับไปแล้วเขาวิ่งหนีจนปวดขาเพราะว่าเท้าพลิก

นั่งเศร้าแบบนี้ขอความช่วยเหลือหน่อยใครก็ได้ช่วยผมที
โพสต์ข้อความบอกว่าขออนุญาตพี่ผู้ดูแลกลุ่มครับ
วันนี้ตอนเย็นผมโดนดักจี้ปล้นเอาเงินเดือนผมไปหมดเลย
แล้วก็ยิงขู่ผมตอนนี้ผมหูดับครับขาผมก็ปวดเพราะเอ็นพลิก
กะว่าวันนี้จะได้เงินจะเอาไปซื้อนมกับแพมเพิร์สให้ลูก
จะพาลูกไปซื้อเลยวานผู้ใจบุญนะครับพี่
ใครมีนมไม่ทานผมก็เอานะครับตอนนี้นมโรงเรียนเหลือแค่สองกล่อง
พรุ่งนี้ผมจะไปแจ้งความครับแต่ตอนนี้นมลูกก็ไม่มีเครียดครับ
คุณผู้ชมฮะพอขอความช่วยเหลือแบบนี้หลายคนก็สงสารเห็นใจนะ
เห็นสภาพเนื้อตัวเขามอมแมมแบบนี้โอ้สงสัยจะโดนอะไรมันหนัก
แต่ทีนี้เรื่องนี้นะถ้ามีการจี้การปล้นการใช้อาวุธปืนจริง
ใครต้องตรวจสอบคุณตำรวจ ตำรวจต้องตรวจสอบฮะ ใช่ค่ะ
ข้อความที่ถูกโพสต์ถูกแชร์เนี่ยมันไปถึงตำรวจฮะ
ตำรวจก็เลยต้องเชิญตัวของผู้ชายคนนี้นะครับ
ก็คือนายลักษณะเอี่ยมสะอาดอายุสี่สิบสามปีนะครับ
ให้มาให้ข้อมูลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมฮะตัวเขามาโรงพักนะเขายืนยันว่าเกิดเหตุการณ์จริงกับผม
แล้วก็พาตำรวจไปยังที่เกิดเหตุเป็นป่าข้างทาง
ตำบลหนองบอนแดงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชมบุรี
บอกตรงนี้แหละเป็นจุดที่ผมถูกจี้ถูกป้น
แล้วทีนี้พอไปถึงตำรวจเขาจะถามละเอียดเลยนะ
ตรงไหนลักษณะไหนมันออกมาจากทางไหน
ใช่ฮะคนร้ายมาทางไหนจี้ตรงไหนแล้วเราให้อะไรไป
ปรากฏว่าพอไปถึงนะคุณ
นายลักษณะไม่สามารถชี้จุดเกิดเหตุได้ชัดเจน
ตำรวจก็พาตัวกลับมาสอบสวนต่อที่สพบ้านบึง

สุดท้ายโอ้ละพ่อ

นายลักษณะยอมเปิดปากรับสาภาพว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นกุขึ้นมาเอง

เพราะก่อนหน้านี้ได้หลอกเมียว่าไปทำงานบริษัทแต่ไม่ได้ทำ
เมื่อถึงเวลาเงินออกก็ไม่มีเงินเนี่ยคุณ
เพราะไม่ได้ทำงานฮะกลัวว่าเมียจะทวงเงินก็เลยกุเรื่องทั้งหมดขึ้นมา
เพื่อจะให้เมียเชื่อและต้องการเพียงแค่นมโรงเรียนเท่านั้น
นี่คุณพอโดนจับได้โดนตำรวจเขารู้ทัน

คือสองมือพนมแล้วก้มกราบตำรวจคุณคือผู้กำกับอะเป็นคนสอบเองเป็นคนเค้นเอง

ปรากฏมาหลอกกันแบบนี้ทำให้ตำรวจก็เสียเวลาเหมือนกัน
คุณผู้ชมลองดูจังหวะนี้หน่อยนะฮะ
ผมมีลูกสามขวบนะพี่ ผมพอที่อยากจะเดิน
ทำไมเมียผมมันด่า คุณโพสต์ลงโรงเรียนผมไม่เกี่ยวหรอกแต่คุณบอกกับจ้างกับผมเนี่ย ผมบอกแนะนำตัวผม
เมียผมมันอยู่ด้วยพี่

เพราะตอนเอาตัวไปจุดเกิดเหตุเนี่ย
ฝนมันก็ตกก็ต้องใส่เสื้อกันฝนกันไปนะคุณ
เค้นสอบเขายอมรับว่ากุเรื่องทั้งหมดเพราะผมกลัวเมีย

ตอนที่จะไปชี้จุดที่เกิดเหตุมันเสียเวลามันเสียทุกอย่างเลย
ผู้กำกับนะฮะคือพันธ์ตำรวจเอกทวีกุฎแถลงฮะ

และในชุมชนว่ามีการถูกคนร้ายจี้ชิงทรัพย์จนมีคนหลงเชื่อ

ก็สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ในการตรวจสอบหน่อย

แต่ปรากฏว่านายลักษณะกุเรื่องเท็จขึ้นมา
เพื่อจะหลอกเมียจนกลายเป็นเรื่องใหญ่
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จ
มีโทษนะจำคุกไม่เกินสามปีอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะสรุปคือทั้งยิงขู่หูดับขาปวดอะไรนี่คือไม่มีเลย
ไม่ใช่เลยแต่งเรื่องขึ้นมาหมดนะฮะ
แล้วมันก็เสียเวลาตำรวจด้วยนะที่จะไปตามคดีอื่นนะคะ